ไปต่อกันที่งานบงงานบุญกันบ้างดีกว่านะฮะ

นานทีนึงไปนี่เลยงานที่โกสุมพิสัยค่ะ

เดินทางไปร่วมงานเป็นงานใหญ่มาก
งานมหาพิธีพุทธาพิเศษ
สีพึ่งเมตตาอลังการสุดแบบขลังสุดนะฮะ

พุทธาพิเศษคุณผู้ชม พิธีเนี่ยจัดขึ้นที่วัดเทพศรีดารามเจดีเจ้าสมปรารถนาจังหวัดมหาสารคาม

เป็นสีพึ่งที่เขาทำพิธีปลุกเสกนะ
มีชื่อรุ่นว่าสีพึ่งเมตตาสมปรารถนาพันล้านรุ่น
แปดเต็มไปหมดเลยอะ เห็นไหมฝาสี เป็นไง เป็นไงล่ะ บอกแล้วเลขแปด เลขสวย
มันคือทางกลับกันอินฟินิตี้ไม่มีที่สิ้นสุดรวยแล้วรวยอีกนั่นเอง
รุ่นนี้เขาบอกว่ามวลสารรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากหลายเกจิอาจารย์ดังเอาไว้มากมายค่ะ
ทำขึ้นมาทำไมทำเพื่อหารายได้ไปต่อบุญ
เพื่อสร้างวัดสร้างอุโบสถให้กับทางพุทธศาสนาที่ยังขาดแคนปัจจัยว่างั้นเถอะ
ในพิธีคุณผู้ชมดูดีนะนอกจากความสวยงามแล้วก็ความขลังของพิธีพุทธาพิเศษแล้ว
นางเอกของเราขวัญอุสามณีคนไหนคะนั่นไง ผ้าสิ้นสีชมพูนั่นน่ะนะ
มาใน ชุดไทย ลูกไม้นุ่งแบบอุ้ยผ้าสวย หวาน มาเลย สวยหรูสมราคานางเอกดังคุณผู้ชมสวยมากเปิดเหม่งมาเลยลูก
เจ้าตัวออกมาพูดถึงประเด็นนี้ก่อนหลายคนบอกว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้มันมีข่าวเมาส์ใช่ไหม
นางเอกดังหวนคืนบ้านเก่าจรดปากกาเซ็นสัญญาช่องเดิมก็ มาลงนี่แหละขวัญ นะ ขวัญอุสา มณี นะเออ อุสา มณีขวัญอุสามณี
รับตรงว่าการออกมาเป็นนักแสดงอิสระเนี่ยมันไม่ง่ายแข่งขันก็สูงดาราใหม่ก็เยอะนะ
สำหรับเธอการอยู่ในวงการไม่ได้อยากแข่งกับใครแล้วแบบ feel แบบสบายๆอยู่ตัวแล้ว
มองว่าการทำงานภายใต้สังกัดเก่าที่คุ้นเคยเนี่ยน่าจะเป็นเส้นทางที่เหมาะสมกับขวัญในวัยนี้มากกว่า
ทีนี้กลับสู่บ้านหลังเก่าอีกครั้งเรื่องราคาค่าตัวน้องขวัญจ๋าต้องปังขนาดไหนมีบวกลบเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า

เดี๋ยวไปฟังจากขวัญอุสามณีคนสวยกันเลยค่ะ
เรื่องเงินก็มีเหมือนเดิมมีหนี้บ้านเหมือนเดิมค่ะ เรื่องเงินก็ส่วนหนึ่ง

ขวัญว่าการที่เรามีผู้ใหญ่คอยดูแลเป็นที่ปรึกษาเรา แล้วขวัญก็ให้คุณแม่ดูแลเรื่องงานเหมือนเดิม
ง่ายกว่าจบดีกว่า ถ้าไม่อย่างนั้นคือเขาก็จะบอกว่าเออ เรทเท่านี้นะ คนนู้นเท่านี้ขวัญลดได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็อยากอันไหนเราช่วยได้เราช่วยได้แต่ว่าบางอย่างเราทำงานกัน
อยู่ด้วยคุณภาพอยู่ด้วยความสุขอะ
ยังไงก็คนรู้ใจคนคุ้นเคยกลับไปที่เก่าเจอเพื่อนร่วมงานเก่าๆคุยกันง่ายคุณกันได้สรุปค่าตัวเท่าไหร่ถามมาก็ไม่บอก

อันนั้นสี ผึ้งเขาไม่ใช่เกี่ยวกับขวัญอุสามณี เอ ออะ